พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคุณผู้ชมเราดูข่าว
คารวาสเสพยาบ้าค้ายาบ้าว่ายากที่จะทำใจที่จะยอมรับแล้วนะคะ
นี่พระค่ะสมณเพศนั่งเสพยาบ้าเจ้าหน้าที่บุกไปจับคาตาเลยนะคะ
กำลังเสพอยู่เลยอะแล้วไปเจอยาบ้าในกระเป๋าอะจริงจริงอะ
หลักฐานมันแบบทนโทษมากเลยนะคะสุดท้ายแล้วก็ต้องถูกจับศึกไปสี่รูปด้วยกัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
พร้อมกับฝ่ายปกครองแล้วก็ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
ไปตรวจสอบวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลทัพตีเหล็กนะฮะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมต้นเรื่องเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาไปสืบทราบมาว่า
พระเสพยาบ้า ชาวบ้านบอกยากที่จะทำใจ
ไปทำบุญก็รู้สึกแบบมันตะขิดตะขวงใจ
ต้องไปกราบไหว้อะเนอะ ใช่สุดท้ายเอาเรื่องเนี่ย
บอกฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองเขาก็ ไปรวบรวมข้อมูลมา
สุดท้ายจริงฮะก็เลยกลายเป็นภาพนี้แหละค่ะ
ไปบุกจับนะคะพอไปถึงพระพิสุสงฆ์ค่ะ
มั่วสุมเสพยาบ้าคาตาเลยนะคะไปพบพระภิกษุกำลังนั่งจับกลุ่ม
มั่วสุมเสพยาบ้าจริงสามรูปด้วยกันอ้าว
ปุ้ยไหนคุณบอกว่าสี่ตอนแรกสี่คุณผู้ชมฟังให้จบก่อนค่ะ
อีกรูปหนึ่งไปไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
แล้วจะบอกว่าทั้งสามรูปไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
พอไปค้นตัวไปพบยาบ้ายี่สิบเมตรในกระเป๋าอังสะของพระ
ซึ่งพระรูปหนึ่งสารภาพบอกว่าซื้อยาบ้ามาจากชาวบ้านที่ชื่อนายตะ
เอาล่ะตำรวจปฏิบัติการต่อเลยค่ะอย่าให้ขาดตอนนะคะ
ตำรวจก็เลยให้พระรูปนี้แหละค่ะที่บอกว่าซื้อมาจากนายตะเนี่ย
ตะเนี่ยตะไหนล่ะตำรวจบอกนะให้พระรูปนี้ติดต่อนายตะ
ซื้อยาบ้าอีกสามสิบเมตรใช้เงินล่อซื้อ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
พอถึงเวลานัดหมายนายตะก็เดินขึ้นมาเลยนะ
ที่หอวิปัสสนาก๊อฟ มากับพระอีกหนึ่งรูปนี่ไง

นายตะมาพร้อมกับพระอีกหนึ่งรูปมาส่งมอบยาบ้าค่ะ
เจ้าหน้าที่คราวนี้ก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มทันทีนะคะ
พร้อมกับยึดยาบ้าได้สามสิบเมตรแล้วยังไปพบยาบ้า
ซุกซ่อนอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตร
ไอซ์อีกเกือบสี่กรัมคือจำนวนยาบ้านี่แหละ
เป็นตัวบ่งบอกข้อหา ว่าครอบครองเพื่อเสพหรือครอบครองเพื่อค้า ครับ
อย่างนี้๑๓๖เมตรพี่เบิร์ตต้องเดาอีกไหม
ขายแน่นอน ขายแน่นอนค่ะเพื่อค้าแน่นอนนะคะ
จากการสอบสวนนายตะหรือว่านายอำนาจสุวรรณเวกสารภาพบอกว่า
ที่ต้องค้ายาบ้าเพราะอะไรเหตุผลคุณฟังไม่ขึ้น
ตกงานเพราะโควิดก็เลยหันมาส่งยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็พระสงฆ์ในพื้นที่ตำรวจเขาก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเม็ดเอ็มเฟตามีน
ก็คือยาบ้านั่นแหละไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายค่ะ
แล้วพระสี่รูปก็ต้องจับไปศึกแล้วส่งตัวให้ตำรวจ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
แหม พระท่านก็ท่องบทสวดมนต์ไม่ได้ช่วยทำให้ จิตใจ สงบได้เลยนะนั่น สิคะ